ซึ่งหลังจากที่ตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายในคดีข่มขืน
แล้วก็ฆ่าเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตภายในบ้าน
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาได้แล้วนะครับ
ก็ทำให้ครอบครัวของเด็กหญิงมีกำลังใจมากขึ้น
แต่ก็ยังคงรับไม่ได้นะครับกับความสูญเสียในครั้งนี้
แล้วก็ยังอยากให้ผู้ต้องหาไปขอเข้ามาศพ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
ยังถูกจัดวางไว้ในสภาพเดิม
เหมือนตอนที่เด็กหญิงยังมีชีวิตอยู่
ท่ามกลางความบอบช้ำเสียใจของผู้เป็นแม่

และเก็บข้าวของในบ้านหลังนี้อีกครั้ง
แต่ยังอดคิดถึงลูกสาวไม่ได้
แม้ว่าจะเริ่มรู้สึกทำใจได้
หลังตำรวจสามารถจับตัวผู้ต้องหาดำเนินคดี

กว่าจะได้รับความชัดเจนจากทางตำรวจ
ในการนำตัวผู้ต้องหาไปขอขมาศพ
เพียงเพราะอยากให้ลูกสาวนอนตาหลับอย่างสงบ

ไปขอเข้ามา ก็เข้าใจเขาเขาบอกว่าถ้าเกิด ผู้ต้องหาเป็นอะไรไปเขาก็ลำบาก อืม เรา

แต่เราก็ต้องการให้มันมา
ต่างจากลุงของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
ที่อยากให้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปขอขมาศพ

ต้องทนกับความรู้สึกสูญเสียหลานสาวผู้เป็นที่รัก
และยังตกเป็นจำเลยว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
บอกแต่เพียงว่าสบายใจมากขึ้น
หลังหลักฐานสำคัญทั้งหมดสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้

ถ้ามันเป็นคนนี้เราก็สบายใจไปเต็มที่

มันต้องเกิดปัญหาเยอะมันต้องตามหาอีกอะ
ต้องดูด้วยเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนี่ย
ดูด้วยไม่ใช่ให้มั่ว
คนที่เลี้ยงดูมันเสียเด็กไปคนหนึ่งแล้ว
แล้วต้องทางญาติก็ไม่ต้องมาเสียใจคนที่ถูกกล่าวหาอีก

ต้องคิดดีหน่อย
ไม่ใช่แบบมาปักปำกันง่ายอย่างนี้
ถึงสื่อออกมาแบบมาโจมตียังไง

เราก็ เฉยไปก่อนดีกว่า

โล่งไปได้เยอะ เหตุคนร้ายข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ครั้งนี้
กลายเป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัว
ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า
จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
บ้านหลังนี้ยังคงถูกปิดเงียบค่ะ
แม้ว่าขณะนี้ตำรวจจะสามารถจับตัวผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงได้

สร้างความบอบช้ำให้กับครอบครัว

ที่จะกลับมาพักอาศัยบ้านหลังนี้อีกครั้ง
ความหวังครั้งสุดท้ายของผู้เป็นแม่ ญาติและเพื่อนสนิทของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
คงมีเพียงสิ่งเดียวที่ทำได้หลังจากนี้
คือการออกมาเรียกร้องและขอความเห็นใจจากตำรวจ
ให้นำตัวผู้ต้องหาไปขอขมาศพให้ได้

ส่งดวงวิญญาณเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีไปสู่สุขติ
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน